สำหรับใครที่ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะใครที่เป็นทาสหมา
บอกเลยว่าข่าวต่อไปที่จะให้คุณผู้ชมดู
เอามือปิดตาแล้วฟังแต่เสียงนะคะ
เพราะว่ามันสะเทือนใจมาก
ค่ะ

อะ อะมันโดน มันโดนหรือยัง

มันโดนหรือยังมันโดนหรือยัง

นี่

ดีกว่า

ค่า เมื่อไม่ใย ดี โสระยา